ตอนนี้เนี่ยนะคนที่กำลังงานเข้าคือใครรู้ไหมคะ

พี่เอสุภาชัยค่ะงานเข้าอย่างจังเลย
งานเข้าที่ว่าเนี่ยไม่ใช่งานไม่ใช่เงินเข้านะคะ

กับซุปตาตัวแม่พี่อ้ำพัชราภา

ไม่พี่เอรู้เนี่ยพี่เอต้องกรี๊ดแน่นอนพี่แจ๊คเรื่องนี้
เพราะล่าสุดค่ะพี่อ้ำพัชราภาเขาประกาศออกสื่อกลางวงสัมภาษณ์เลย

ว่ารอเจอพี่เอตัวจริง
เพราะเจอแต่ในไอจีเห็นทีไรต้องไลน์ไปบอกว่า

งานนี้พี่อ้ำยังแซวแบบติดตลกด้วยนะว่า
ขอรอเจอตัวจริงก่อนแล้วจะมาบอกทุกคนว่า
พี่เอเนี่ยผอมเหมือนในรูปรูปนี้หรือเปล่า
ใช่นิสัยอ้ำก็ชอบจุ้นเรื่องของเขาอะค่ะ
รูปนี้อย่าลงนะไม่ชอบทำไมลงแบบนี้ล่ะ

ทำไมเธอผอมเธอใช้แอปหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่เอ
ผอมจริง พี่เอผอมจริง
พี่เอฟกินข้าววันละมื้อเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่เจอเลยนะคะต้องรอเจอก่อนถึงจะพูดได้ว่านางผอมหรือเปล่า
แต่วิดีโอเขาบอกเขาบีบได้แต่
แต่จริงแล้วคนที่ไปเจอมาบอกเขาผอมจริงค่ะ
เจอไหมผอมนะคะ สวยไหมคะ

กันหลายเรื่องหน่อยช่วงนี้เนี่ยเห็นเจ้าตัวประกาศเข้าสู่วงการต้นไม้ซึ่งต้นไม้ที่ทำให้พี่อ้ำหลงไหลแล้วก็ทุ่มเทเวลาช่วงนี้ให้ก็คือต้นกระบองเพชรแบบไร้ขนนะคะ ซึ่งบอกเลยนะ ว่าราคาก็สมฐานะซุปตานะคะ โอ้โ ฮ
แรงสุดก็อยู่ที่สองแสนห้าเป็นยังไงล่ะสมมงตัวแม่หรือเปล่าเอาไปฟังแม่อ้ำกันหน่อยจ้า
ตั้งแต่โควิดชีวิตก็เปลี่ยนไป จากมองเพดานก็เริ่มมองต้นไม้บ้าง
ไม่ได้ไม้ด่างชอบกระบองเพชรค่ะ ซื้อแพงสุดประมาณเท่าไหร่พี่อ้ำซื้อ สองแสนห้าต้นนั้นน่ะ

นี่ไงเป็นของขวัญวันเกิด อันนี้แหละ นี่ไงนี่ไงอันนี้ใช่ไหมคะ ต้นกระบองเพชรไร้หนาม